กันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ยังไว้วางใจไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงหลายคนติดเชื้อโควิดนะ
แล้วก็ทยอยออกมายืนยันนะคะว่าพบเชื้อจริงค่ะ
อย่างสาวคนแรกเลยนะคะคุณพันธ์วรการนะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอไปแล้วแหละว่า
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเธอมีคิวงานไปออกรายการสดของพี่มดดำใช่ไหมพี่แจ๊ค

ซึ่งผลตอนนั้นออกมาก็คือขึ้นสองขีด

ใช่ค่ะพอกลับบ้านไปแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง

อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพร้อมกับแจ้งอาการว่าตอนนี้ไม่มีไข้นะคะไม่เจ็บคอ
แต่ว่ามีเสมหะแล้วก็ไอนิดหน่อยรับรู้รสชาติและกลิ่นกินอาหารได้ปกติดีนะคะ
ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการพี่มดดำ
หลังจากนั้นเธอก็กักตัวอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
นี่ก็เป็นการยืนยันนะคะว่าพบเชื้อจริงละหนึ่งรายผ่านไป
อีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงค่ะที่มีรายชื่อว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็คือ
ต้นสังกัดเนี่ยเขาออกมาแจ้งนะคุณผู้ชมว่านักแสดงหนุ่มติดโควิดสิบเก้า
ประเมินเบื้องต้นว่าอาการไม่หนักมาก
ก็เลยให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ยกเลิกงานทั้งหมดออกไปก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวลือไปเพราะว่ายังไม่มีการยืนยันจากสาวซูซี่ออกมานะคะ
ซึ่งข่าวลือที่ว่าก็คือเขาบอกว่าซูซี่เนี่ยไปเที่ยวปาร์ตี้ช่วงปีใหม่
ทั้งที่หลานของเธอเพิ่งติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ซึ่งตัวเธอเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
จนทำให้เพื่อนร่วมปาร์ตี้ติดเชื้อไปนับสิบคน
โดยหลังจากนั้นค่ะก็มีการเผยแพร่ข้อมูลนี้ออกไป
ร้อนถึงเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
และตระเวนเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่

ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย

เธอก็ยังร่างกายแข็งแรงเป็นปกติดี
แต่เมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นค่ะหลานของเธอถึงโทรศัพท์
แจ้งข่าวว่าตัวของหลานติดเชื้อ
เธอก็เลยแยกไปกักตัวที่โรงแรมทันที

บางคนเขาบอกตรวจแปดวันยังไม่เจอเลยนะ

เริ่มมีอาการเจ็บคอแล้วก็เหมือนจะมีไข้
ผลปรากฏว่าพบเชื้อในวันที่หกมกรานะคะ
หมายความว่าข่าวลือที่ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นความจริงนะ
เธอไม่ได้ไปเที่ยวปล่อยแพร่เชื้อให้กับใคร
ก็คือที่ชี้แจงยาวแบบนี้ก็คืออยากให้สื่อบางสื่อที่นำเสนอไปเนี่ยช่วยแก้ไขให้หน่อยนะคะ
เพราะว่ามันมีผลเสียจริงนะคะเพราะว่าเวลาไปทำงานคนก็จะมองว่า